ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนี่ก็เป็นปัญหาเหลือเกินนะคะ
เพราะว่ากรณีนี้ถูกมีการเรียกว่าเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
สำหรับเหตุการณ์ที่สองสามีภรรยาเขาจอดรถ
แล้วก็ใส่เบรกมือขวางรถของคุณนาวินต้ากับภรรยา
ที่บางแสนเนี่ยค่ะแล้วก็มีการโพสต์รูปภาพและข้อความซึ่งไม่เป็นความจริง
ใช่ทั้งรูปภาพทั้งข้อความไม่เป็นความจริงเลยนะ
ล่าสุดวันนี้นะคะนาวินต้ากับภรรยาก็คือไฮโซน้ำหวานเนี่ย
นำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สนบางเขน

รวมถึงผู้ที่คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย

หมินประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ

ก่อนเข้าไปพูดคุยกับพนักงานสอบสวน
โดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนด้วยนี่ คือโดนทั้งคนที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่กุเรื่องทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย ค่ะ อา
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดีค่ะสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนก็ได้เปิดเผยนะคะ

เบื้องต้นเป็นการแจ้งความร้องทุกข์นะคะ

พนักงานสอบสวนจะต้องตรวจสอบว่า
นำมาเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหรือไม่

จะพิจารณาออกหมายเรียกคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ถ้าหากคู่กรณีไม่มาก็จะพิจารณาออกหมายจับ
ส่วนเนื้อหาที่ทนายนำมาแจ้งความนั้น
ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากว่าเป็นคดีความ

ก็ตอนนี้นะคะขั้นตอนเนี่ยเตรียมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้กับคนในโซเชียลด้วย
ว่านอกจากคอมเมนต์เนี่ยก็มีความผิดนะ

ยังมีบทลงโทษทางสังคมในโซเชียลโดนกระหน่ำหนักมากนะคะ